เที่ยงวันนี้ค่ะไปเริ่มกันที่เรื่องน่าเศร้าของวงการฟุตบอลไทยนะคะ
ที่กำลังนำเป็นจ่าฝูงในศึกโตโยต้าไทยลีกค่ะ
เสียชีวิตระหว่างเดินทางไปเชียร์ทีมรักของตัวเองค่ะ
เมื่อเวลาตีห้าครึ่งนะคะเกิดอุบัติเหตุค่ะ
รถตู้ชนกับรถพ่วงบรรทุกน้ำมันนะคะ

เป็นเส้นทางปากทางบ้านโศกกล้องอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตห้าคนแล้วก็บาดเจ็บอีกสามคนด้วยกันค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะก็ต้องใช้เครื่องตัดถ่างค่ะ
ช่วยคนเจ็บออกมาจากรถตู้แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นจำนวนสองคนนะคะ
แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอชุมแพอีกหนึ่งคนค่ะ
ซึ่งรถตู้คันที่เกิดอุบัติเหตุนี้นะคะ
เพื่อที่จะตามไปเชียร์ทีมรักลงแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบเก้า รอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้าย
ที่จะเจอกับทีมหนองบัวพิช เอฟ ซี นะคะที่จังหวัดหนองบัวลำพูช่วงเย็นวันนี้เวลา หกโมงเย็นค่ะ
โดยผู้บริหารของการท่าเรือ เอฟ ซี นะคะอย่างมาดามแป้งหรือคุณนวลพันธ์ล่ำซำก็ทราบเรื่องนี้แล้วค่ะ
ซึ่งณตอนนี้นะคะติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศได้โพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
และก็ส่งกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บพร้อมกับติดต่อประสานงานเพื่อให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ
และจะชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมในลำดับต่อไปด้วยค่ะ
สมาคมเตรียมที่จะออกหนังสือแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และก็สโมสร หลังจากนี้นะคะก็จะหามาตรการเยียวยาทางจิตใจให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งหมดด้วยค่ะ ส่วนการแข่งขัน
ส่วนการยืนไว้อะไรไม่ได้เป็นข้อบังคับ
แต่หากสโมสรใดจะจัดกิจกรรมไว้อะไรก็สามารถทำได้
โดยมาแจ้งกับที่ทางสมาคมให้ทราบล่วงหน้าก่อนค่ะ